รอบห้องดำรู้สึกว่าตัวเองแบบว่าเต็มที่แค่ไหน เออก็เต็มที่ค่ะ
เขาถามกรรมการถามอะไรมาเราก็ตอบหมดทุกทุกอย่างค่ะ
ก็เป็นตัวของตัวเองเพราะว่าก่อนที่จะเข้าห้องน้ำ
ก็คือให้เป็นตัวเองสุดๆให้ให้ได้มากที่สุดแล้วก็ก็เป็นตัวเองแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเลย
มาแล้วมันรู้สึกมั่นใจไหมคะว่าเออจะเป็นเราแน่ๆเลย เออ
จริงแล้วจากจากที่ตอบไปนะคะเพราะว่าถ้าถามว่าเราเราก็ให้กรรมการไปหมดเลย
ทั้งร้อยที่เรามี เราก็เชื่อมั่นในตัวเองว่าเราก็สามารถที่จะผ่านเข้าไปรอบลึกๆได้
อย่างวันนี้เรื่องอย่างวันนี้ชุดที่เราเข้าห้องดำก็มี story ด้วย ค่ะชุดที่เข้าห้องดำไม่ชุด
ชุดชุดเมื่อวานชุดมันน่าจะเป็นชุดวันนี้หรือเปล่าคะที่มี story
ชุดที่เป็นสีขาวที่ว่าชุดเป็นไม่ได้ชุดที่แพงที่สุดแต่เป็นชุดที่อยู่ในความทรงจำของเราอะค่ะ อะไรใช่ไหม พระพาย

ก็มีความสุขกับมันค่ะ ตั้งใจว่าจะก็จะสนุกแล้วก็มีความสุขกับมันเพราะว่า
มันน่าจะมัน mindset มันสำคัญ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไปเครียดเราไปกังวลอะไรอย่างเงี้ยมันก็มันก็จะออกทางสีหน้า
เพราะฉะนั้นก็ตัดในเรื่องของความกังวลอะไร
คือ enjoy กับทุกวันให้ได้มากที่สุด

ก็ก็ต้องขอบคุณทางผู้ใหญ่ที่เอ็นดูที่แบบส่งมาให้เราได้
เขาก็คงอยากจะให้ให้เราได้สนุกกับการแต่งตัวด้วยคือ
การแต่งตัวแต่ละวันมันก็มันก็ถือเป็นสีสันในกองอะไรอย่างนี้ค่ะ
เช้าชุดหนึ่งเย็นชุดหนึ่งมีให้เปลี่ยนก็เปลี่ยน เออก็ก็

แต่ก็คงจะไม่ได้ใช้จนครบแล้วมั้ง
เพราะว่าเดี๋ยวมันก็เหมือนไม่ค่อยมีกิจกรรมออกไปข้างนอกแล้วซ้อม

พี่ชมให้ชุดมาด้วย ค่ะค่ะ ก็ประ

ใช่ ทำไมทำไมพี่ชม ให้ มาแบบ เด็ก เด็กจากกัน
จริงๆ

ก็รู้จักกันคือผ่านพี่ที่ดูแลอยู่ค่ะ
พี่ๆเขาก็ก็เหมือนใกล้ชิดกันรู้จักกัน
เขาก็คงเห็นว่าเรามาทำตรงนี้
เขาก็เขาก็อยากสนับสนุนอะไรที่ช่วย

ของ fashionista ตัวแม่อย่างเงี้ยมันทำให้ เรา โอ้ เราก็

แล้วพอได้มาก็รู้สึกเป็นเกียรติค่ะ
เป็นเกียรติแล้วก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ช่วยคอยช่วย
เหลือมาก ๆ ก็พย ใส่แล้วรู้สึกว่าร่างทรงรูปประทับร่างเรา

ก็เอามาใส่แล้วก็ต้องรู้สึกว่าทำให้ดีที่สุด
ให้เขาเห็นแล้วอะเออไม่เสียของนะที่ส่งมาให้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่กดดันก็พยายามสวยให้ได้ในแบบของตัวเองค่ะ
แล้วก็ชุดเดียวกันแต่ก็คนละคนเนาะ
แต่ก็เข้าใจได้ว่าคนอาจจะมองว่าเป็นชุดของของคุณชมพู่อารยาเลยนะ
แต่เราก็แพลวก็คือแพลวใส่ก็ให้มองว่าเป็นสวยในแบบแพลวละกันค่ะ
อืม ไม่ไม่ไม่ไม่ค่ะ มีโอกาสได้ ให้มาเลยใช่ไหม

ใช่ มูลค่าไม่ได้น้อยเขาไม่ได้ให้
เจอกับพี่ชมบ้างไหมคะ เจอล่าสุดก็คือที่
ยังเพราะว่าเพิ่งจะมีข่าววันนี้เองมั้งตอนเย็นใช่ก็

อย่างชุดวัน prelim วัน final เป็นแบรนด์ของอะไรครับ เออ
เป็นแบรนด์ที่ที่พี่ๆเขาไปทำความรู้จักกันมาแล้วก็

ไม่ใช่ชุดของพี่ชมแน่นอน ไม่ใช่ชุดของพี่ชมแต่ว่า

ก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอลุ้นกันค่ะเพราะว่าได้ใส่ชุดแล้วก็สวยมาก

กับเรา ไม่ มาลุ้นกันเอาเองลุ้นกันเอาเองค่ะ นิดนึงนิดนึงเป็นแนวไหน

คือหมายถึงว่าเหมือนออกออกมาเพราะ

ก็รู้มาจากคนรอบข้างที่เขาแบบคอยส่งมาบอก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

แล้วก็เหมือนเราจะไปโฟกัสกับตรงนั้นมากกว่า
คือเราไม่ได้เครียดว่าใครจะเม้นดุเว้นว่าเม้นอะไรอย่างเงี้ยแต่แค่เอาอยากเอาเวลาออกจากโซเชียลแล้วมาโฟกัสตัวเองดีกว่ามันมันจะได้

ให้มันมีภาพความทรงจำกับการประกวดในครั้งนี้ให้ได้มากที่สุดค่ะ ได้ ฝากเป็นกำลังใจให้แพรวหน่อยค่ะ
แล้วก็ เข้าเลยไม่ต้องไม่ต้องเสียเวลา แล้วก็
เดี๋ยวรอติดตามกันค่ะว่า prelim จะเป็นยังไงนะคะ final จะเป็นยังไงฝากเป็นกำลังใจให้กับแพรด้วยนะคะ